สู้นะคะแล้วก็ทำเพื่อสังคมมายาวนานมาก
คุณไดไดอาน่านะคะเจ้าของเพจเราต้องรอดคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะดูท่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับทุกคนเลยนะคะ
เพราะว่านะคะทีมงานได้ยิ้มออกแล้วค่ะ
ยื่นมือเข้ามาช่วยทีมเพจเราต้องรอดค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้มีผู้ป่วยที่แบบรอคิวที่จะไปรักษาตัวเยอะมากจริง

ดูข่าวแล้วหดหู่ถามตัวเองว่านั่งเฉยหรือว่าลุกขึ้นมาทำอะไร
ผมคุณสรยุทธ์น้องไดไดอาน่าหมอแหลปแพนด้าเลยคิดว่าจะปรับปรุงตึกเก่าของผม
เป็นศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยรอเตียงฉุกเฉินนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเคยใช้เปิดเป็นคลินิกนะคะน่าจะรับคนได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ
โดยใช้ได้ช้าสุดเนี่ยไม่เกินต้นเดือนสิงหาคมนะคะ
หลังผ่านการอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนเพราะว่าต้องไปขออนุญาตนะคุณผู้ชม
หลังจากเพจโพสต์ข้อความนี้ออกไปนะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย
มีภาพคุณไดด้วยนะคะผู้หญิงชุดดำเนี่ยค่ะก็ไปดูสถานที่เตรียมตัวกันไว้เนาะ
คุณผู้ชมก็คือว่าคุณไดนี่เขาสู้มากจริงนะช่วยตลอดทุกวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
ก็ขอเป็นกำลังใจหนึ่งด้วยนะคะทั้งทีมอาสาแล้วก็ทีมแพทย์ด้วยที่เหนื่อยอยู่ตอนนี้นะ
ใช่ค่ะดูตึกดูอาคารแล้วดูเหมาะสมนะพร้อมที่น่าจะเปิดได้
เชื่อว่ากำลังจากการร่วมกันร่วมกันทำในครั้งนี้น่าจะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นต่อมานะคุณผู้ชมนะ